ใครเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่

คุณป้าคนนึงค่ะเลี้ยงหมาเป็นหมาวัดนะหมาพันทาง
แต่แกรักเหมือนลูกตั้งชื่อตั้งนามสกุลให้เสร็จสับ ครับ
อยู่กับสามีวันไหนแกมีธุระไปทำงานแกก็ต้องออกไปทำงาน
จะเป็นคนดูแลหมาให้
นี่สามีไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ

หมากัดแล้วกัดทีคือปากแหว่งเลยค่ะ

ทุกคนงงมากว่าเอ้าปกติก็อยู่กันดีสองคนนี้

เดี๋ยวย้อนให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคะ
ฝ่ายสามีหรือคนเจ็บเนี่ยชื่อในติ๊กนะ
หรือว่านายวรนันจันเพ็ญอายุห้าสิบห้าปี
สภาพเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหที่ปาก
เป็นแผลฉีกขาดเวอะหวะไปหมดเลยค่ะ

แขนซ้ายก็มีรอยถูกหมากัด

นอนรออยู่บนเก้าอี้ให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงมาถึงที่เกิดเหตุ

ยังคงเล่าให้ฟังได้ว่าเกิดอะไรขึ้น

นิดหน่อยครับผมนอนอยู่เฉยเผื่อเนี้ย
เนี่ยเขาขยับอะค่อยได้

มันก็วิ่งมากัดผมเฉยเลย
จะไปถามหมาก็ไม่ได้มันพูดไม่ได้อะพอดี
ภรรยากลับมาที่บ้านภรรยาก็คือคนที่เลี้ยงหมาคนแรกเนาะคือป้าบำเพ็ญป้าบำเพ็ญสาบุตร

เป็นภรรยาของลุงติ๊กหรือว่านายวรนันนะ

คือนายวรนันเนี่ยเป็นแฟนใหม่
ก็อยู่กันกินแบบอยู่กินกันเป็นผัวเมียมา

ส่วนหมาที่กัดแฟนป้าเนี่ยมัน

เจ้าตูบนามสกุลสาบุตร

เจ้าตูบสุนัขตัวนี้มีนามสกุลด้วย
ตูบสาบุตรลูกป้าเอง

เมื่อไหร่ก็ตามที่ป้ามีธุระต้องไปต่างจังหวัด

ติ๊กก็คือสามีป้าเนี่ยนะก็จะดูแลเจ้าตูบให้

แต่เพราะเอิญวันเกิดเหตุ

ก็เลยบอกเอ้ยไปกลับไปนอนที่บ้านก่อนที่บ้านข้างที่ติดกันนั่นแหละ
แต่สามีก็ไม่ยอมก็ยังนอนอยู่
คิดว่าคงจะเมาแล้วอาจจะไปแห่เจ้าตูบหรืออาจจะไปด่าเจ้าตูบ
มันไม่พอใจมันเลยแง่มเขาให้เลย
อยู่เฉยหมามากัด อยู่เฉยหมามากัด

วัดอะ อืม มาวัด อืม

แก่แล้วจนเพื่อนมันตายไปหมดแล้ว

เขาเมาเขาเมาแล้วก็บอกว่าให้ออกจากห้องเถอะตี

จอนนี่จะไปธุระก่อน

องปีอืมเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลย

แล้วเขามากัดมากัดสามีเราใช่ไหมสามี
ใช่ไหม ใช่อยู่ด้วยกันมาประมาณสองสามปีแล้วกับติ๊กอะ

อ่า ตอนนี้ไปต่างจังหวัดเขาก็ดูดู
แลให้ แล้วเขาไม่เมาอย่างนี้

ดูไม่ด่าเขา อ๋อ ไม่ด่าเขาแล้วไม่ด่า

นี่นี่จะจะยังไงกับหมาต่อไปครับ

โหเนี่ยป้าบำเพ็ญแกก็เศร้าใจเหมือนกันนะ

ใช่ไหม ตูบก็รักเหมือนลูก ครับ ใช่ ถูกต้อง จริงจริงเนี่ย
เราได้คุยกับลูกชายของ ป้าบำเพ็ญด้วยนะนายบุญทรงสาบุตร
เป็นคน ลูกชายจริงๆ อ่าฮะ ลูกจริง ลูกชายจริง ลูกชายบอกโอ้ แม่อะ
เลี้ยงไอ้ตูบมานี่ ไม่ใช่ว่ารักเหมือนลูกนะ รักกว่าลูก
บอกรักมากกว่าลูกอีกเลี้ยงมาหลายปีแล้วแต่ผมไม่เคยเห็นตูบกัดใครเลยนะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่มากัดคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนใหม่แม่เนี่ย
คงเมาอะ และอาจจะไปเล่นกับเจ้าตูบไปแหย่นี่เห็นเจ้าตูบใช่ ไหมเห็น ตาไหม เห็นตาสองข้างกับจมูกอยู่ตรงหน้าต่างไหมคะ ตูบ เองนี่คือตูบ เอง คิดว่าวันเกิดเหตุแฟนใหม่แม่คงจะเมาแล้วคงอาจจะไปแหย่ตูบอาจจะไปเล่นกับตูบมันอาจจะไม่มีอารมณ์อยากจะเล่นด้วยไง มันก็เลยครับอ๋อ อะฮะ อะฮะ ไหน ๆ อ๋อ ๆ ๆ มัน โผล่มาอ๋อ ครับ อือฮึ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
เบื้องต้นกู้ภัยก็ต้องนำตัวพี่ติ๊ก ลุงติ๊ก พ่อติ๊ก นายติ๊กอะส่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์ตามสิทธิการรักษาก่อน ส่วนเจ้าตูบยังคงอยู่ในบ้านเหมือนเดิมเพราะป้าวันเพ็ญแกบอกว่าก็จะเลี้ยงเหมือนเดิมนั่นแหละก็รักเหมือนลูกอะแต่ป้าจะระวังมากขึ้นนะ ไม่ให้มันไปทำร้าย ครับ
ใครได้อีก อืม ก็เดี๋ยวคงต้องมาเคลียร์กันนะ เนาะลุงติ๊กกับตูบจะอยู่ด้วยกันต่อยังไงดีเพราะป้าคงไม่ทิ้งทั้งสองคนใช่ไหม ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณวิรยุทธ์ปราณีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ด้วยนะ ไปที่บ้านป้าบำเพ็ญคือลักษณะบ้านเขาเป็นห้องแถวไงคะก็ปรากฏว่าบ้านของป้าบำเพ็ญเนี่ยปิดอยู่ ครับ
เหมือนกันนะเนาะมันก็เห่าออกมาตลอดเวลาเลย
ได้คุยกับนางพรสอนประสิทธิ์เพื่อนบ้านค่ะเขาบอกว่า
นี่ได้ยินเสียงตูบไหม เนี่ยเสียงตูบเอง ได้ยินฮะ
เพื่อนบ้านเล่านะคะว่าบ่ายเมื่อวานนี้
ลุงติ๊กกลับเข้าบ้านมาด้วยอาการมึนเมา
กลับมาปุ๊บก็มาทะเลาะกับป้าบำเพ็ญเลยครับ
ตอนนั้นป้าบำเพ็ญก็บอกเออเออไม่อยากทะเลาะด้วย
บอกให้ลุงติ๊กไปดูเจ้าตูบที่ขังไว้ในห้องน้ำหน่อย
เดี๋ยวจะทำกับข้าว สักพักเดียวเท่านั้นแหละ
โอ๊ยดังลั่นเลย
เสียงลุงติ๊กร้องดังลั่นมาจากห้องน้ำ
เดินออกมานี่เลือดอาบทั้งตัว
ที่ปากเนี่ยมีรอยแผลฉีกจนริมฝีปากมันหลุดเลยค่ะ

พอถามเจ้าตัวลุงติ๊กบอกว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม

ไปเอาขวดน้ำอัดลมตีเจ้าตู่

ชาวบ้านบอกว่าทุกคนรู้จักตูบหมด
ตูบเป็นหมาที่ป้าบำเพ็ญรักมาก
แต่ตูบดุมาก
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตูบ
เพราะป้าบำเพ็ญจะขังตูบไว้ในบ้านตลอดเวลา
ไม่เคยปล่อยออกมาเดินเล่นข้างนอกเลย

เพราะมันไม่ได้เหมือนกับว่าออกมาวิ่งเล่นออกมา
เหมือนกับปล่อยปลดปล่อยพลังงานของมันอะเนาะ

หมาป่วยท้องเสียแกร้องไห้เลย
ก กลัวหมาแก ตาย มันกัดเออ กัดคนอื่นมั่งแล้วก็คาบของอะไรเขาอย่างเงี้ยแต่ อุ้ย รักเคยตอนนั้นหมามีอยู่ตัวหนึ่งท้องเสีย แต่นี้หมาท้องเสียมันก็แบบไม่ไม่มีแรงนะไอ้นี่ก็ไปยืนร้องไห้เราก็ถามว่า
เป็นไร หมาหมามันจะตายมันก็ร้องไห้อยู่เงี้ยหมูบอกจอนนี่ยิ่งกว่าลูกอีก แต่นี่เขาเลี้ยงยอมรับเลยจอนนี่รักหมามาก

ใช่ค่ะ เออเนี่ยชาวบ้านก็เรียกว่าติดปากฮะ

บำเพ็ญหรือป้าจอนี่กลับมาที่บ้านพอดีนี่เราได้เห็นตูบแล้ว

กลับมาแกก็เลยยอมเปิดบ้านแล้วก็โชว์เจ้าตูบสุดรักให้ทีมข่าวได้บันทึกภาพ
แต่ทีมข่าวของเราก็กลัวกล้านะเดี๋ยวจะตูบวิ่งมากัดนะ
ใช้ซูมเอาค่ะอยู่ห่างอย่างห่วงนะคะ
เออคือป้าบำเพ็ญแกบอกว่าเลี้ยงเจ้าตูบมาเนี่ยสิบสองปีแล้วเป็นหมาพันธุ์ไทยเพศผู้สีน้ำตาล
น้ำหนักสามสิบกิโลกรัม

เพ็ญบอกว่ารักแล้วก็ผูกพันเจ้าตูบเหมือนลูก
ก็เลยอยากให้มันได้ใช้นามสกุลสาบุตรของตัวเอง
ก็เลยให้เจ้าตูบเนี่ยชื่อตูบนามสกุลสาบุตร
เมื่อวานนี้เอาจริงไม่คิดเลยจริงว่าตูบจะกัดสามี
เพราะปกติเขาก็อยู่กันได้ด้วยดี
หมาเนี่ยไม่ไม่เคยดูเลยแล้วไม่เคยมีครั้งนี้ครั้งแรก ที่มากัดติ๊กเนี่ย
เออมีครั้งนี้ครั้งแรกติ๊กเมาด้วย
เขาจะเป็นคนใจดีเขาจะรักมัน แต่ เมื่อวานนี้เขาเมา เขามีอาการเมา ติ๊กมีอาการเมาแล้วคงจะ แกล้งเขาอะ
แกล้งแกล้งน้องเขานอนในห้องน้ำ

จนนี้ไปบ้านก็กลับมาก็ไม่มีปัญหา เขาก็ไม่มีปัญหา
เขาก็ไม่ได้ทำร้ายติ๊กเลยแต่มาเมื่อวานเนี่ย
เขาคงจะแกล้งแกล้งมัน

คือลุงติ๊กเอาขวดน้ำอารมณ์ไปตีเจ้าตูบ

เข้าให้เลยคงจะกัดดุเดือดอยู่เหมือนกัน
คุณหมอเนี่ยเย็บแผลที่ริมฝีปากให้กลับมาเชื่อมต่อกันเหมือนเดิมแล้ว
อย่างที่บอกป้าบำเพ็ญหรือป้าเจ้านี่ยืนยันว่า
ตูบ จะอยู่กับฉันต่อ
และรักเหมือนลูกเพราะฉะนั้นตูบจะต้องอยู่กับป้าต่อ

ผ่านเข้ารอบแต่ว่าจะเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านเกิดที่ศรีสะเกด
ส่วนลุงติ๊กก็น่าจะผ่านเข้ารอบเหมือนกันแหละ
ผ่านเลยฮะป้าจอนนี่ก็รักทั้งตูบทั้งลุงติ๊ก
ทั้งคนทั้งสุนัขเลี้ยงกันมาตั้งนานนะฮะ